เจ้าของร้านอาหารอินเดียในพัทยาได้เปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ที่ถูกผู้ที่เข้ามากินอาหารในร้านตั้งใจจะหาทางกินฟรีนะครับ
ด้วยการถอนขนนักแข้งตัวเองเอามาโปรยใส่จานอาหาร
นี่เป็นการออกมาเตือนเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ

กล้องวงจรปิดเผยพฤติกรรมลูกค้าสาวหลังเข้ามารับประทานอาหาร
พร้อมกับชายชาวต่างชาติโดยเธอล้วงมือไปที่บริเวณด้านล่าง
ทำท่าทีลักษณะเหมือนดึงอะไรบางอย่างก่อนจะปล่อยลงใส่จานอาหาร
และเรียกพนักงานเก็บเงินทันที
เผยแพร่คลิปดังกล่าวคือเจ้าของร้านอาหารอินเดียในเมืองพัทยา
โพสต์เตือนผู้ประกอบการร้านอาหารในเพจเฟซบุ๊ก
ซึ่งมีสมาชิกที่กดไลค์มากกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน คน
ระบุว่าเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารอินเดียเล็กในเมืองพัทยา
และมีลูกค้าในคราบของมิจฉาชีพเข้ามารับประทานอาหาร
ซึ่งได้แอบหยิบเส้นขนของตัวเองใส่ลงไปในจานอาหาร
ก่อนจะทำท่าทีต่อว่าร้านเพื่อขอต่อรองราคาอาหารที่กินไปแล้ว
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมา
สร้างความงุ่นงงให้กับเจ้าของร้านเป็นอย่างมาก
เพราะตั้งแต่เปิดให้บริการมา สอง ปี
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน
อีกทั้งเขามั่นใจว่าได้มีการอบรมพนักงาน

และความสะอาดของอาหารเป็นอย่างดี
กระทั่งลูกค้ารายนี้นำเรื่องซึ่งไม่เป็นความจริง
ไปโพสต์ประจานลงสังคมออนไลน์

ลูกค้าสาวเป็นคนสร้างเรื่อง
เพื่อต่อรองราคาอาหารกับพนักงาน

ที่เกิดขึ้นนี้ว่าก่อนอื่น
ต้องดูเจตนาของลูกค้าว่าเป็นอย่างไร
หากคิดที่จะไม่จ่ายค่าอาหารตั้งแต่เข้าร้าน
ก็ถือว่ามีความผิดฐานช่อโกง
และหากมีเจตนาที่จะไม่จ่ายเงิน

เพื่อใส่ร้ายร้านอาหารเพื่อเรียกรับเงินนั้น
ก็ถือว่ามีความผิดฐานกันโชคทรัพย์
ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
และปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
เดี๋ยวนี้นะครับมีกล้องวงจรปิด

เพราะฉะนั้นนะไม่มีความลับในโลก
วันหนึ่งก็ต้องรู้ว่าคุณคือเป็นพวกมิจฉาชีพ
หยุดพฤติกรรมชั่วร้ายดีกว่า
นะครับนะหยุดพฤติกรรมชั่วร้ายนะครับ

เพราะว่าเป็นภัยร้ายแรงเป็นลักษณะมิจฉาชีพ

พนักงานของร้านไม่คิดค่าอาหารจาน
ที่มีปัญหาเส้นขนปะปนในอาหาร
และหลังจากตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ทางเจ้าของร้านก็ไม่ได้เดินทางไปแจ้งความ
แต่เจ้าของร้านกลับได้มีการฝากเรื่องราวนี้
ไว้เป็นอุทาหรณ์ให้ผู้ประกอบการรายอื่น
ระมัดระวังเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ
ในคราบของลูกค้าอีกต่อไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน